เริ่มต้นที่ทางบริษัทไทยลีกนะครับก็วางแนวทางให้กับสโมสรที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วยในปีหน้านะครับ
จะต้องส่งนักเตะมาสองคนนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่จะไปแข่งขันในซีเกมครับ
ก็มีการประชุมความพร้อมกันไปเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ทางไทยลีกเองก็ประกาศปรับโปรแกรมการแข่งขันในปีหน้าอีกครั้ง
เพื่อให้สอดคล้องกับโปรแกรมของทีมชาติไทย
ทำให้ฟุตบอลถ้วยสองรายการจะไปทับซ้อนกับซีเกม
หลังถูกเลื่อนไปแข่งขันในช่วงกลางปีหน้า
วันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ
นอกจากนี้ในที่ประชุมก็ยังมีการพูดคุยถึงเงื่อนไขการปล่อยตัวนักกีฬา
ในกรณีที่สโมสรผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศ
ของทั้งสองถ้วยให้มีการปล่อยนักเตะอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนนะครับ

แล้วก็รอบชิงชนะเลิศจาก ยี่สิบแปด พฤษภาคมไปแข่งขัน ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ
แล้วก็รอบชิงชนะเลิศจาก สาม เมษายนไปแข่งขัน สิบห้า พฤษภาคมนะครับ
ที่เรียกอริสักไกรสอนกองหน้าจากเมืองทองยูเนเต็ด
เข้ามาติดทีมลุยศึกอาเซียนคลับสองพันยี่สิบที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ
แม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีในไทยลีกยิงได้เพียงหนึ่งประตูจากสิบสองนัดเท่านั้น
แล้วก็เคยคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วด้วยเคยทำประตูได้มากมายนะครับ
การันตีจากการที่คว้ารางวัลดาวซันโวจากครั้งล่าสุดที่แปดประตูนั่นเองนะครับ
กวินธรรมสัจจานันท์จาก โอ เอช ลูเวิลนะครับแล้วก็โจนาธานเข็มดีจาก โอ บี โอเดนเซ่
จะบินตรงไปสมทบกับทีมชาติไทยนะครับที่สิงคโปร์วันที่หนึ่งธันวาคม
แล้วก็จะต่อเครื่องไปที่สิงคโปร์ครับ ดูโปรแกรมของ ทีมชาติไทยในรอบแรกนะครับ
แล้วก็วันที่สิบแปดธันวาคมพบสิงคโปร์เจ้าภาพครับ
มีแข่งขันสี่คู่ด้วยกันหกโมงหนองบัวพิชยะพบกับการท่าเรือ